พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสาน

ไหนจะควันจากการเผาป่าจากประเทศเพื่อนบ้านอีกอะไรอีก
เมื่อวานเรานำเสนอไปแล้วเดี๋ยววันนี้นำเสนอต่อ

นานเป็นสัปดาห์แล้วนะคะที่เจอปัญหาหนักแบบนี้

เราได้เห็นคลิปของผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นชาวลำปางนะคะ
ถึงขั้นที่ว่าตอนนี้พี่อุ๋ยสั่งน้ำมูกออกมา

คลิปนี้คนแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะ
สั่งน้ำมูกกลายเป็นเลือด
แล้วก็มีข้อความบอกว่าปกติแพ้อากาศอยู่แล้ว

ได้กลิ่นแบบนี้ในช่วงเวลานี้ทุกปี

สั่งน้ำมูกอ้าวมีเลือดปนออกมา

แต่ครั้งนี้เลือดเพียบเลยค่ะคือเลือดเยอะมาก
แฮชแท็กแม่เมาะแฮชแท็กลำปาง

ส่วนอีกคลิปนึงค่ะเป็นคลิปที่โชว์ตัวเลข
ตัวเลขในเครื่องวัดได้สูงถึง สี่ร้อยเก้าสิบหก ไมโครกรัม
ปกติต้องไม่เกินห้าสิบ
ใช่ค่ะพี่อุ๋ย แล้วนี่อยู่กันยังไงคะ โอ้โห

หมู่บ้านปางป่วยหมู่ที่สองตำบลนาศักดิ์อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ไปพบกับนายนิรุธอายุสี่สิบสี่เจ้าของคลิปนะคะ
ก็พาทีมข่าวไปดูหน้าทีวีที่ตั้งเครื่องวัดฝุ่นละอองค่ะ

วันก่อนวัดค่าได้สูงสุด สี่ร้อยเก้าสิบหก ไมโครกรัม
วันนี้ ตอนเที่ยงวัดค่าได้สูงสุด หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า ไมโครกรัม ที่ นิดเดียวแต่ว่าจับ จับแล้ว
วันนี้ ตอนเที่ยง ลดลงมา หน่อย ใช่ครับใช่ครับเป็นห้องปิดอืม
แต่ก็ ยังไม่ใช่จะดีนะคะ ยังยังน่าเป็นห่วง อยู่ดี อะ ค่าค่าพีเอ็ม สองจุดห้า ตอน เที่ยงอะ ครับ
นายนิรุธก็บอกว่าตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้
แล้วก็คืนวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมประมาณสี่ทุ่มกว่าได้กลิ่นควัน
ก็เลยลองเปิดเครื่องวัดค่าฝุ่นละออง
โอ้โหค่ามันขึ้นมาสี่ร้อยเก้าสิบหกไมโครกรัม
พอเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปลงฟันสั่งน้ำมูกมีเลือดออกไปอีก
แล้วก็มีอาการข้างเคียงอื่นด้วยค่ะเป็นผื่น
หลายคนก็จะมีอาการแบบนี้นะคะเป็นผื่นหายใจไม่ออก
และทุกวันนี้ปัญหามันยังอยู่ไงคะ
ละอองมันยังคงเกินค่ามาตรฐานอยู่ทุกวันนะคะ
พอตอนเช้ามาเนี่ยผมก็มาล้างฟันล้างหน้าแปลงฟันตามปกติครับ
แล้วก็มีการสั่งน้ำมูกสั่งน้ำมูกออกมาก็คือ
พอสั่งน้ำมูกเนี่ยมันมีเลือดที่ปนออกมา ตามคลิปที่สองที่ผมลงไปครับ
คือปกติแล้วเป็นคนแพ้อากาศอยู่แล้วใช่ไหมครับ?
ใช่ครับผมเป็นคนแพ้อากาศอยู่แล้วครับ
คือทุกๆปีของช่วงนี้ก็จะมีอาการก็คือมีเลือดออกมาบ้างแต่เล็กน้อยครับไม่เยอะ

บอกว่าตอนนี้อยู่ที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย

แสบตาแสบจมูกแล้วก็ไอด้วย

ก็อยากจะฝากถึงคนที่เผาป่านี่เจ้าของคลิปฝากนะคะหยุดได้แล้วค่ะ
เพราะว่ากระทบกับคนหมู่มากกระทบต่อสังคมโดยรวมนะคะ
มันไม่ใช่แค่การเผาป่าในพื้นที่บ้านเราไง

ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณคิงพีรวัตร
ลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะ
เชียงรายนี่หนักนะฮะที่แม่สายเนี่ยล่าสุดวันนี้เป็น
อย่างไรติดตามจากคุณคิงพิรวัตรครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมและทีมข่าวไทยรัฐทีวียืนอยู่
บริเวณหน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงรายนะครับ ช่วงเย็นวันนี้ครับวัดค่าฝุ่น
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเครื่องมือวัดครับดูตัวเลข
ครับตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ
ตัวเลขยังไม่นิ่งนะครับยังคงวิ่งสูงขึ้นไปได้อีกครับ
แม้ว่าค่าฝุ่นเย็นวันนี้จะน้อยกว่าเมื่อช่วงเช้าตอนแปด
โมงที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่
ยังไว้วางใจไม่ได้ครับเพราะว่าตัวเลขนี้ก็ยังอันตราย
และกระทบต่อสุขภาพนะครับ วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
เดินทางมาโดยเครื่องบิน ระหว่างที่เครื่องกำลังจะลง
จอดสังเกตจากบนเครื่องบินจะเห็นครับว่าฝุ่นปกคลุมหนา
ในพื้นที่จนมองพื้นที่ด้านล่างแทบไม่เห็นครับและระหว่าง
เดินทางมาที่อำเภอแม่สายนะครับทีมข่าวของเรา ผ่าน
บริเวณเทือกเขาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ คุณผู้ชม
สังเกตดูภาพนี้ให้ดีนะครับจะเห็นความแตกต่าง
อย่างชัดเจน เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆครับว่าแนวเทือกเขา
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในอดีตกับปัจจุบันนั้นแตกต่างกันลิบลับ
เพราะว่าวันนี้ที่เราถ่ายภาพออกมา แนวเทือกเขาถูกปกคลุมด้วยหมอกควันไฟป่า
และฝุ่นหนาจนเห็นพระอาทิตย์เป็นดวงกลมด้วยตาเปล่าครับ วัดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า
ตอนที่อยู่บริเวณแถวถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
และตอนนี้นะครับ แม้ว่าในตัวอำเภอแม่สายเนี่ย
ตัวเลขฝุ่นอาจจะน้อยกว่าเมื่อช่วงเช้า

เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่เขายืนยันว่านี่เป็นปัญหาที่รุนแรงที่สุดในรอบสิบปี

ตอนเช้ามันรู้สึกว่าเยอะเกินไปอยู่แต่
ช่วงบ่ายจากสามโมงมาก็รู้สึกว่าดีขึ้นช่วงนี้นะ
ฝุ่นปีนี้นี่หนักสุดในรอบสิบปีเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเพราะว่าปีนี้ฝนมันมาช้า

แต่ปีนี้มันไม่มีฝนเลยก็เลยดูเยอะเยอะเป็นพิเศษอยู่ช่วงนี้

ก็คือซื้อไอ้หน้ากากช่วยเหลือตัวเองไปแล้วมีผ้ามีอะไรต้องใส่สองชั้นก่อน
ปัญหาฝุ่นที่รุนแรงและต่อเนื่องหลายวันในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
ทำให้ตอนนี้ครับข้อมูลจากสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเปิดเผยว่า
มีจำนวนผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจในจังหวัดเชียงราย
นับตั้งแต่ สิบเก้าถึงยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาจำนวนผู้ป่วยที่มารักษาตัวด้วยอาการแสบจมูกแสบคอมากถึง สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน
และถ้าหากเจาะลึกเฉพาะอำเภอแม่สายมีสูงถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง คนครับ
ความหวังของชาวบ้านในพื้นที่ก็คือขอให้ฝนตกลงมาเพื่อช่วยลดปัญหาฝุ่นครับ
ฝนจากภาคอีสานอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนจะช่วยทำให้ในพื้นที่นี้ดีขึ้นหรือไม่
ขอบคุณนะครับคุณพิรวัตรครับนี่ลงพื้นที่ไปที่แม่สายเชียงรายนะ
วันนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการหารือกันในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์
กับผู้สื่อข่าวด้วยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเสียงพลเอกประยุทธ์

ว่าทักนักข่าวบอกว่าวันนี้อากาศดีนะ ลมเย็นนะ ลมเย็นเหรอคะมิวว่าร้อนไหม อากาศร้อนแล้วท่านบอกลมเย็นนะ ให้ สบายใจให้นักข่าวสบายใจหน่อยใช่ไหมคงคงอยากทักทายให้สบาย สบาย
ไม่ต้องดุดันไม่เกรงใจใครอะไรอย่างนั้นไง
ค่ะก็จะประสานกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
เพื่อให้เพื่อนบ้านร่วมกันแก้ไขปัญหานี้ด้วยกันนะคะ